ไม่รู้เอาแต่เดี๋ยวไปดูข่าวนี้คุณผู้ชมครับ
เขาไปแห่ขอเลขเด็ด

ที่มีอายุนับพันปีเลย

ที่นั่งล้อมวงนี่ไม่ได้ล้อมวงทานข้าวกันนะครับ

นี่เขามาขอเลขเด็ดกันจากหายโบราณนี่ครับ
สถานที่แห่งนี้ก็คือบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดหมู่ที่สาม

กระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมาครับ

พากันมานำดอกไม้ทูบเทียนกราบไหว้
หายโบราณที่มีสภาพเก่าแก่
มีรอยแตกล้าวต่างเต็มไปหมดเลยครับ
ก็คาดว่าน่าจะมีอายุนับพันปีนะ
วางอยู่ในบ้านของคุณยายลำแพรศรีสัง
อายุหกสิบเก้าปี เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านนะเขาบอกว่าไหใบนี้ให้โชคให้ลาภ ค่ะ
กับคนในหมู่บ้านมาแล้วติดต่อกันสองงวด

เขาร่ำลือกันแบบนั้นเออคุณยายเขาก็เป็นคนบอกเองคุณยายลำแพร
คุณยายลำแพรก็เล่าว่าก่อนที่จะได้หายใบนี้มา
อย่างแรกเลยคุณยายเขานอนแล้วก็ฝัน

ฝันว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยให้ขึ้นเรืออีโปงพายไปในคลองน้ำกลางหมู่บ้าน
และใกล้คลองน้ำก็จะมีพื้นที่ป่าติดกับสวนของตัวเอง
แล้วก็มีคนบอกว่าในสวนของตนเองนั้นมีของมีค่าที่เก่าแก่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน
หากไปขุดแล้วนำขึ้นมาจะให้โชคให้ลาบแก่ตนเอง
โอ้โหคุณป้าตกใจปั๊บ
ตื่นขึ้นมาชักชวนคนในหมู่บ้านไปไปขุดหากัน

ไปขุดตรงที่ฝันเอาไว้แล้วเจอจริงเจอหายเนี่ย

ชื่อคุ้นไหมฝันที่เป็นจริง

พอคุณยายเขาได้หายใบนี้มาก็มากราบไหว้บูชา

เอาแป้งมาโรยแล้วก็ถูขอบรอยที่มันเป็นรอยแตกเลย

แล้วก็เป็นอันว่าโอ้โหถูก
ถูกรางวัลมาสองงวดติดจริง

พอข่าวนี้มันกระจอนกระจายไปไกล
นี่คุณยายลำแพงเมื่อสักครู่เจ้าของหาย
โอ้ยชาวบ้านเพื่อนบ้านมาตึม
ตอนนี้บอกเลยว่าคุณยายลำแพรไม่เหงาแล้วครับ

ไม่ใช่ยายพันปี ไม่ใช่คุณยายพันปี

หายพันปีอยู่กับคุณยายวัยหกสิบเก้าปี